แต่ว่าข่าวแรกของเราในวันนี้เป็นที่น่าตกใจบนโลกโซเชียลอย่างหนักเลยนะคะ
เมื่อมีข่าวกระฉ่อนโลกโซเชียลว่าจ่าพนมหรือว่าโทนี่จาของเราเนี่ยเสียชีวิตแล้ว

แต่บอกเลยว่าเว็บไซต์นี้ไม่มีความน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่นักนะคะ
เพราะพลาดตกตึกจากการแสดงคิวบูล่าสุดค่ะเจ้าตัวทนไม่ไหวออกมาโพสต์เองเลยนะคะ
ยืนยันผ่านเฟซบุ๊คว่ายังไม่ตายและยังอยากทำหนังให้คนไทยได้ดูต่อไป
พร้อมกับโชว์ความสตรองตีรังกาไปเลยสามตล

คือเขาเนี่ยในต่างชาติเนี่ยโดนแบบเรื่องข่าว

กุข่าวว่าเสียชีวิตเนี่ยหลายต่อหลายครั้งนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณจาพนมกันหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมจาพนมยีรามครับตอนนี้ก็กำลังฝึกซ้อมกันอยู่ครับ
ได้ทราบข่าวว่าในอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณว่ามีข่าวการตายของจาพนมสิ้นแล้วนะครับ
แต่ตอนนี้ก็เจ้าตัวนะครับขอยืนยันครับว่ายังมีชีวิตอยู่ครับ

ถือไม่ค่อยได้นะคะก็ตรวจสอบจากเว็บหรือว่าสำนักข่าวที่เชื่อถือได้กันก่อนนะคุณผู้ชมนะ